ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระค่ะ
พระรูปนี้เป็นถึงพระสงฆ์มหาประเรียนสี่ประโยคอะพี่อุ๋ย ครับ

แล้วไปตรวจดูในโทรศัพท์มือถือของพระรูปนี้

แล้วไปมีภาพนอนกอดกับ
ผู้หญิงที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอยู่บนที่นอน
แบบนี้ แล้วก็ยอมรับว่าเป็นตัวเองจริงด้วยนะ
แล้วก็โดนจับศึกแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
โทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอไปดูเนี่ยนะมันเยอะจริงอะ

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าพระเอนะอายุห้าสิบสามแล้วนะคะ
ตำรวจไปจับก็เพราะว่าได้รับการประสานจากกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพราะเจอรูปภาพพระรูปนี้ถ่ายคู่กับเยาวชนหญิงแนบชิดกันบนที่นอน
เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นรูปของตัวเองจริงพาศึกแล้วเอามาสอบปากคำ
ตอนนี้ก็เป็นในเอละ ไม่ได้เป็นพระแล้ว
แล้วก็สารภาพว่าบวชมาตั้งยี่สิบสองพรรษา จนได้มหาปรริญญาสี่ประโยค ครับ
ย้ายมาอยู่ที่วัดในพื้นที่อำเภอลางกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเกือบสองปี
คลิปลามกภาพนิ่งภาพโป๊ะที่อยู่ในมือถือทั้งสองเครื่องเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาเซฟมาจากโลกออนไลน์นะคะ
ทั้งไลน์ทั้งเฟซบุ๊คทั้งอะไรเนี่ยเขาเซฟเก็บเอาไว้ในมือถือ
เด็กผู้หญิงในภาพเขาบอกว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวอะไร
แค่ถ่ายรูปใกล้ชิดกันเป็นการสร้างความอบอุ่นทางใจ
แต่ตอนนั้นเป็นพระอยู่นะพี่อุ๋ยเหมือนกับแนบชิดกับเยาวชนหญิงอยู่บนเตียงเนี่ยนะ

เขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าอ๋อเด็กผู้หญิงเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ครอบครัวพามาให้รักษาให้ใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจจนหายป่วย
ก็เลยต้องให้ความอบอุ่น

เลยต้องให้ความอบอุ่นน้องจะได้หายป่วยมันไม่ใช่จริงอะ

ก็ชอบแหละก็ชอบน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยแหละ
นี่ไง นี่ไงตอนนั้นเป็นพระด้วยนะ
ไม่ได้ล่วงละเมิดได้อะไรชอบเฉยๆชอบส่วนตัวเฉยๆ

ก็มีคนเดียวตอนที่ศึก No.
กับลูกศิษย์นั่นที่เขามารักษาหายแล้วเขายกให้เป็นลูกบุญธรรม
คือมันเป็นโรคซึมเศร้าไงต้องการความอบอุ่นความอะไร
เพราะว่าคนทางจีนมาเรียนเนี่ยเขาจะมองที่ว่า พระองค์นี้ทำไมช่วยให้เด็กคนนี้ดีขึ้น
เขาไม่ได้มองว่าเราไปทำอะไรเขา
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแล้ว
คิดว่าถ่ายรูปเฉย มันไม่ได้ ก็เข้าใจ

เพียงแต่ว่าคือเราไม่ได้อยู่สองต่อสอง
มันก็มีบุคคลนั่งหลายคนอยู่

คือเขาก็อ้างแค่ว่าเขาถ่ายรูปใกล้ชิด

แล้วตอนนั้นเป็นพระอยู่นะและนี่คือเยาวชนนะ
เพียงแต่ว่าถ้ามีหลักฐานว่าถึงขั้นไปมีอะไรกันกับเด็กผู้หญิงเนี่ย
หนึ่งคือคุณอาบัติประราชิกแน่นอน
สองก็คือเรื่องของการพรากผู้เยาว์

จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ

ชื่อนายอนันต์นะศึกไปแล้วนะ
จริงแล้วเคยถูกจับศึกมาแล้วรอบหนึ่ง

ผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วก็เลิกลากัน

แล้วครั้งนี้ก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ